เอาสามล้านของเธอคืนไป เอาสามล้านของเธอคืนไปมานิด
แล้วอีกสามวันเธอออกจากบ้านฉันไปเลยนะโอ้โหคุณผู้ชม
เป็นคุณผู้ชมถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านแล้วแล้วเป็นแบบนี้
คุณผู้ชมเอาไหมผมถามจริง ผมผมถามว่า จะถูกดีไหมอะ
ไปหมด อ่าหรือจะตอบคำถามนี้ก็ได้นะสำหรับคนที่อยาก
ได้ตัวหนังอะ วันนี้คือบทสรุปแล้วใช่ไหม น่าจะ วันนี้
น่าจะเป็นบทสรุป ย้อนเมื่อวานก่อนเก้าโมงครึ่งของ
เมื่อวานนี้นางอังคณารัฐอายุสี่สิบห้าเป็นอดีตเมียที่อยู่กินกันมายี่สิบหกปีอดีตเมียแล้วนะ
กับนายมานิดนะฮะมณิษฐ์มณิษฐ์มณิษฐ์อายุ สี่สิบเก้า ปีมณิษฐ์ปราณีสามี
ไปที่สพธวัฒน์บุรีครับ ทำบันทึกถ้อยคำไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
นางอังคณารัฐยืนยันต่อหน้าตำรวจว่าจะเอาเงินสามล้านหนึ่งแสนบาทที่ยังเหลือในบัญชี
มาคืนให้นายมณิษฐ์กับลูก โดยจะโอนคืนวันนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
หลังจากคืนเงินแล้วขอแยกทางกันโดยเด็ดขาดให้เวลาสามวันนะมนิดอดีตสามีของฉัน
เธอต้องเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไป ห้ามมายืนห้ามมาอยู่ในบ้าน อืม
และในที่ดินที่เป็นมรดกของนางอังคณารัฐ ไม่เช่นนั้นคนที่อยู่กินกันมา ยี่สิบหก ปี โอ้โห
จะแจ้งความฐานบุกรุกครับ นอกจากนี้นายมณิษฐ์อดีตสามี
ต้องนำทองรูปภัณฑ์เธอจำได้ไหม ทองหนักสองบาทที่ฉันเคยซื้อให้เนี่ย
เอามาคืนฉันเนื่องจากไม่มีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากันอีกต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับเงินจำนวนสามล้านหนึ่งแสนบาทที่เหลือแบ่งยังไงครับแบ่งยังไง
จะแบ่งสามส่วนให้ผัว แล้วก็ให้ลูกสองคน แล้วก็คนโตเรียนจบมีครอบครัวไปแล้ว
ได้เงินไปแล้วสองแสนบาทนะครับคนที่ได้รับก็คือลูกสาวคนเล็กอายุสิบเอ็ดขวบ
ล้านบาทลูก ใส่บัญชีเอาไว้ แล้วคนเล็กนี่จะเบิกเงินได้อายุต้องครบยี่สิบก่อนนะ
ส่วนลูกคนกลางเอาไปห้าแสนเบิกเงินได้ตอนอายุยี่สิบห้าเมื่อตกลงกันเสร็จ
ไม่มีค่ะ

ทะเลาะกันก็เลยออกจากบ้านไปเฉย
ก็เพื่อให้ไม่อยากให้มีปัญหาในครอบครัวค่ะ

แต่พอกลับมามันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วไงคะ ได้ไหม
พี่ดาว แล้วไอ้เรื่องที่เขา ลือๆกันนะยังคง เป็นเพื่อนกัน เหมือนเดิม

แต่ที่ออกจากบ้านไปก็ทะเลาะกันไง

ฉันก็ออกไปไหว้พระทำบุญเดินสายเพื่อสบายใจ
ส่วนวิทยาน่ะก็เป็นแค่เพื่อนกัน
พอกลับมาทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว

พี่ดาวบอกอยากจะพักเรื่องรักเอาไว้ก่อน

ยังไม่พร้อมจะให้คนใหม่เข้ามาดูแล

เอ้าแต่จำได้ว่าพี่ดาวแกมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าพี่ดาวนี่แหละมาเล่าให้ฉันฟังเอง

ปุ๊บเพื่อนก็ไปต่อไม่เป็นเหมือนกันนะ

เอานี่แหละฮะแล้วนายมณิษฐ์อะ

เสียใจถูกไล่ออกจากบ้าน

จะทำงานก่อสร้างตามวัดต่างก็ได้
ส่วนจะคืนดีกันหรือไม่นั่นขอให้เป็นเรื่องของอนาคต
พี่พี่ยังรักไหม
ผมถามจริงเบิร์ตถามจริงพี่มณิษฐ์

และพร้อมจะให้อภัยดาวเสมอครับ
คุณผู้ชมลองฟังดูครับ อภัยเหมือนเดิมครับ ครับ
รักอยู่เหมือนเดิมครับเสียใจนิดครับไปหาทำงานก่อสร้างตามวัดครับเพราะว่ามีพี่น้องทำรับเหมาตามวัด แล้วคนนี้ล่ะ
คนนี้ล่ะ ตัวจริง ๆ อีกหนึ่งคนจะใช้ตัวละครก็ไม่ใช่เพราะไม่ใช่
ละคร จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์อดีตทหารนอกราชการที่ท่านพิการขา นะ
ที่จดทะเบียนสมรสน่ะเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าอะไรรู้ไหม
ท่านพูดแบบนี้เลยนะ ละครเรื่องนี้ใกล้อวสานแล้ว คงไม่มีรัก
สามเศร้าอีกต่อไปแล้วไม่ขอกลับไปอยู่ในสภาพเดิมยืนยัน
คำเดิมว่าขออย่าขาดวันนี้ยี่สิบเอ็ดนัดนางดาวแล้วที่อำเภอ
ครับเพื่อเซ็นใบหย่า อ้าวแล้วพี่เทิดพี่เทิดศักดิ์ไม่เอาตังค์ไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ขอจะย้ายไปอยู่กับลูกที่จังหวัดยะโสธรจะไปตัวเปล่า
ปลี้โอ้โหแม้แต่เงินหรือหินเม็ดเดียวฉันก็ไม่เอาเอาไป นางดาวขอ
ให้โชคดีกับชีวิตใหม่นะอันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับเดี๋ยวผม
จะหาว่าผมเรียกไม่เพราะอันนี้คือคำสัมภาษณ์ของจ่าสิบเอก
เทิดศักดิ์เลยนะฮะโอ้โหฟังดูแล้วก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์
อะไรเป็นยังไงนะฮะเอาลองฟังเสียงท่านหน่อยฮะ
จบแล้วอวสานแล้วรักสามเศร้า เงินบาทเดียวผมก็ไม่เอา
ดินเม็ดเดียวผมก็ไม่เอา จ่าเทิดศักดิ์พูดจริงทำจริง คุณผู้ชม
คิดเห็นว่ายังไงครับ วันนี้ฮะต้องรอดูว่า นางดาวเนี่ย จะเอา
เงินไปโอนให้สามีตามที่ตกลงกันไหมถ้าหากคืนครบแล้วใน
มณิษฐ์บอกว่าจะถอนแจ้งความคดียักยอกทรัพย์ทันที ถามอีก ค่ะ
ที ถ้าคุณผู้ชมจะถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วจะต้องเจอกับเรื่อง ค่ะ เออ
ราวแบบนี้ ครับ คุณผู้ชมเอาไหม ส่วนตัวผมนะ ผมไม่เอา ไม่คุ้ม
ผมไม่เอาแล้วส่วนตัวผมผมจริงผมไม่เอา บางคนบอกว่าได้มาก็ทุกข์ไง เออแล้วดู
ที่พี่ดาวโชว์แบบนี้เหมือนกับที่เราโชว์ตัวหนังเมื่อสักครู่
คอมเมนต์มาเพียบเลยนะข่าวนี้ เออเดี๋ยวเรารออ่านดู อ่า ครับสาแหรกขาดมัน
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม อืม อืมนี่หลาย ๆ คนก็บอกว่า โอ้โห พอดูข่าวนี้
แล้วก็นึกถึงตัวเองเนาะแล้วก็มีต่อว่าเอาจริงต่อว่าฝ่าย
ผู้หญิงมาก็มีเยอะ เหมือนกัน อ่าบางคนบอกขอไม่เอาครับ คุณเอ่อณัฐิกรครับ
เหรอคะบอกว่าผมขอไม่เอาถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้เป็นทุกขลาบแท้
แท้ๆคุณผู้ชมส่งกันเข้ามาอีกนะคะคอมเมนต์เกี่ยวกับ
ข่าวนี้ว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเจอแบบนี้จะเอาไหม
เพราะเรามีตั๋วหนังแจกนะคะ เราแจกกันวันนี้เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ ท่านครับ
ท่านหนึ่งเนี่ยได้ไปสองใบนะคะ